ไปดูบรรยากาศงานศพของคุณโน๊ต

ลูกชายเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรี

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ

ประกอบไปด้วยคุณพ่อระยะคุณแม่แล้วก็พี่สาวสองคน

พี่สาวสองคนก็คือแอปเปิ้ลหน่อยแล้วก็สับปะรดแนน
แล้วก็ลูกชายคนเล็กก็คือแอปแตงโมโน้ต
ก็คือคุณโน๊ตนี่แหละครับเป็นผู้เสียชีวิต
ทั้งหมดนั้นยังอยู่ในความโศกเศร้าเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะคุณแม่ที่ร่างกายอ่อนแอมากครับ
แล้วก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครอบครัวตัดสินใจยกเลิกพิธีการรดน้ำศพ
เพราะว่าคือไม่อยากเห็นภาพลูกชายแบบนั้น
ไม่อยากเห็นภาพน้องชายแบบนั้นก็ยกเลิกดีกว่า
พ่อแม่ทำใจไม่ได้พี่สาวก็ทำใจไม่ได้
บรรยากาศในพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรก

ส่วนใหญ่ก็เป็นวงการวิทยุโทรทัศน์ไปร่วมงาน
อย่างคุณแม่แดงฉันธนาแม่เมาส์สุดาชื่นบาน
รวมไปถึงสมาชิกวงสาวสาว
คุณแอมสวรรคคุณแหม่มพัชริดาคุณปุ้มอรวรรณ
แล้วก็มีพวงหลีดจากบุคคลต่างมากมาย
วงการไปร่วมแสดงความอาลัยกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
โดยคุณระยะเปิดใจผ่านสื่อมวลชนครั้งแรก
ถึงการสูญเสียในครั้งนี้บอกว่า
หัวใจสลายเพราะลูกชายกำลังจะตั้งหลักได้ดี

ตอนหนึ่งทุ่มสิบสี่นาทีของวันศุกร์
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายยังโทรมาหาพ่อบอก
พ่อผมมีเรื่องจะขอพ่อหน่อย
ผมขอนำโรงรถที่บริษัทไปทำเป็นอู่ซ่อมบิ๊กไบท์ได้ไหม

จริงเหรอพ่อบอกเอาไปเลยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าทำเลยทำไปเลยทำได้เลย
แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าขอบคุณมากขอบคุณมากครับพ่อ
นั่นคือคำพูดสุดท้ายที่คุณระยะได้พูดกับลูกชายนะครับ
คนเดียวแล้วก็เขากำลัง ตั้งหลักได้ดี การงานทุกอย่างก็กำลังดีกำลังไปได้ดี ตอน ตอนทุ่ม สิบสี่นาทีคืนวันศุกร์ เขาโทรมาหาว่า เขาจะขอ ลงจอดรถที่บริษัทเนี่ยเขาขอทำ
เป็นอู่ซ่อมบิ๊กไบท์ได้ไหม ก็ได้สิได้สิทำเลย

ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณพ่อครับ

แรกที่เขาขี่เราก็เป็นกังวลมาก
พูดว่า แกก็ซัดสตาร์ทรถบึ้มเราก็ใจหายวาบ
ก็ภาวนาให้พระคุ้มครองเขาด้วยอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็รู้ว่าพ่อแม่เป็นห่วง ก็
เขาบอกเขาก็รับปากเขาบอกเขาจะไม่ขับเร็ว
และทุกครั้งนี้ก็จะเซฟตัวเองอย่างดี
มันไม่มีอะไรหรอกครับเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นอุบัติเหตุ

แล้วก็มันก็เข้าใจกันดีทุกอย่างอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาบอกอะไร
ระยะ Music Train นะรถไฟดนตรีนะฮะ

ไม่เคยทำตัวเหลวไหลให้พ่อแม่หนักใจ
ทุ่มเทเรื่องงานอย่างหนักด้วยตัวเอง
วันที่เกิดเหตุพ่อรู้ว่าลูกก็เซฟตัวเองแบบครบเครื่อง
แต่ฟ้ากำหนดชีวิตไว้อย่างนี้
ลูกจึงมีอันเป็นไปแบบไม่คาดคิด

ที่ช่วยทำให้ลูกไม่ต้องเจ็บปวดมากเกินไป
ลูกเป็นเด็กดีอ่อนน้อมถ่อมตนกับทุกคน
ไม่ถือตัวว่าเป็นลูกของเจ้าของบริษัท

พร้อมบอกด้วยว่าลูกเหนื่อยมามากแล้ว

พ่อจะดูแลทุกคนในครอบครัวเอง
และจะจัดการทุกสิ่งของลูกที่ค้างคาให้เรียบร้อย
ก่อนสุดท้ายเนี่ยคุณพ่อก็ทิ้งท้ายด้วยว่า

แม่รักลูกยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง
พร้อมที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อรับใช้ลูก

เพื่อสนับสนุนให้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิต
แต่ลูกได้ไปพักผ่อนก่อนแล้ว
พ่อแม่พี่แนนพี่หน่อยลาเต้
จะคอยตามไปอยู่กับลูกทีหลังนะ

ไม่ต้องห่วงกังวลใจใดทั้งสิ้นอีกเลยนะ
ลูกรู้ใช่ไหมว่าพ่อแม่รักลูกดั่งดวงใจ
นี่เป็นข้อความที่คุณมริยาได้โพสต์ในเฟซบุ๊คเมื่อวาน
แสดงเห็นถึงครอบครัวนี้เขารักกันมาก
แล้วเขาก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก
คือต้องบอกว่าครอบครัวนี้สนิทกันมาก
ทุกงานวันเกิดงานวันเกิดปกติเราจะไปจัดกันกับเพื่อนใช่ไหมคะ

เขาก็จะมีธีมในการแต่งตัวแต่ละงานวันเกิดของเขา
ทุกคนก็จัดเต็มกันคือเขาสนิทกันมาก
ทั้งสามคนพี่น้องแล้วก็ครอบครัวด้วยก็ต้อง
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ